คุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกว่าผู้หญิงสองคนนี้
ถูกพญานาคเข้าสิงร่าง

จึงต้องมีการทำพิธีต่อลมหายใจ

ไปดูอาการของคนที่ถูกพญานาคสิ่งร่าง
ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ พญานาคพญานาค
นี่ฮะเขาบอกว่าผู้หญิงสองคนนี้
มีอาการคล้ายกับถูกพญานาคแฝงร่าง

คนนี้คนนี้คือคนแรกเขาบอกว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ย

น่าจะถูกพญานาคสิงร่าง

มีอาการคล้ายถูกบางอย่างแฝงร่าง
เช่นเดียวกันและสองคนนี้พูดจาโวยวาย

ตรงทางขึ้นวัดสลักใด

ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะซึ่งชาวบ้านเขาไปกันทางขึ้นเขาสลักใด
หรือบางคนเรียกวัดสลักใดคือจุดนี้มันมีจุดที่เรามีการนำเสนอข่าว
ก่อนหน้านี้เพราะว่าไปเจอพระพุทธรูปปูนปั้นล้มอยู่ทำยังไงก็เอาขึ้นไม่ได้
ใช้คนกี่คนยกก็ยกไม่ได้เลยต้องเอาชาวบ้านรวมตัวกันเดินขึ้นไปที่เขาสลักใดนะฮะ
ที่วัดเขาพระทองที่อำเภอชะอวดเพื่อไปร่วมทำพิธีทำสังขทานแล้วก็ต่อลมหายใจให้
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะแต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดจับใจความได้ว่า
มีทหารองครักษ์หลายนายยืนอยู่ตรงทางขึ้นเขาเขาจึงไม่สามารถเดินขึ้นไปร่วมพิธีได้
ชาวบ้านก็เลยว่ากันว่าน่าจะเป็นพญานาคแฝงร่างต้องมาบอกบางสิ่งบางอย่าง
เพราะอยากจะไปร่วมพิธีที่วัดเขาพระทองที่เขาสลักใดนะฮะ
แต่ก็เลยขึ้นไม่ได้ก็เลยมีอาการอากับกิริยาแบบนี้แล้วก็ไปสิ่งร่างของชาวบ้านสองคนที่เห็นไปนะฮะ
เรื่องนี้มันเป็นพิธีความเชื่อเป็นการต่อลมหายใจให้กับผู้หญิงสองคนนี้เดี๋ยวจะเป็นอะไรไป
แต่ในฝากฝั่งของพระพุทธศาสนาเนี่ย นะฮะ พระมหาอารยนันท์นันอานันโทเจ้าอาวาสท่านบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นกับผู้หญิงสองคนนี้มีอาการคล้ายถูกบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างนะฮะ
หากไปมองตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยถือเป็นเรื่องอจินไตยอจินไตยแปลว่าสิ่งที่ไม่ควรคิด
เพราะวิสัยปุธุชนแล้วเนี่ยไม่อาจจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้หรอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร
หากคิดไปคิดมากไปจริงจังมากไปไปหาคำตอบว่าเฮ้ยอะไรเข้าสิงอะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า
มันเดาไปเองตักกะตัวเองพระท่านบอกว่าอาจจะกลายเป็นคนบ้าได้นะ
โยมเอ้ยญาติโยมเอ้ยอย่าไปคิดมากมีสติแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
จริงเท็จอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่พระท่านว่า แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของพญานาคสิงร่างชาวบ้านหรือเปล่า ค่ะ